บุรีรำไม่แพ้กันคุณผู้ชมฮะ
บุรีรำเนี่ยเขาฝนตกหนักติดต่อกันสองวันสองคืน
ขนาดสถานีตำรวจภูทรน้ำท่วมเหมือนกัน
นี่ครับขึ้นไปประมาณสักขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองแล้วมั้งเนี่ยฮะ
นี่โอ้โหเขาบอกว่าฝนตกหนักตลอดทั้งคืนเลยครับ
แล้วมันจะเป็นข้างหน้าสถานีตำรวจภูทรบ้านด่าน
แล้วก็บ้านพักตำรวจร้านอาหารอะไรก็น้ำเอ่อนองแบบนี้ครับ

เป็นโรงพักน้ำไปแล้วนี่ฮะเป็นพวกร้านค้านะ
ก็โดนไปเหมือนกันแล้วก็บ้านเรือนผู้คนในเขตเทศบาลตะมนต์บ้านด่าน
อำเภอบ้านด่านนับรวมแล้วสามสิบหลังคาเรือนครับ
ข้าวของเครื่องใช้ต่างก็เสียหาย
ถนนเข้าออกหมู่บ้านหลายแห่งเจอน้ำท่วมสูงระดับประมาณสัก สามสิบ เซนถึง สี่สิบ เซนครับ
รถก็สัญจรไปมาลำบากนี้เข้าไปในตัวบ้านแล้วคุณผู้ชมฮะ
พวกฟูกพวกเสืออะไรก็ต้องขนออกมาแบบนี้ครับ
อย่างฟูกอย่างนี้คือถ้าเกิดจมน้ำเนี่ยคือทิ้งอย่างเดียว

เกษตรก็เสียหายเป็นพันไร่เลยคุณผู้ชมนี่ครับ

โอ้โห ท่วมเยอะเลยนะฮะ
ชาวบ้านบอกน้ำท่วมรอบนี้หนัก

ที่ผ่านมาที่เขาเจอนะคุณผู้ชมเขาบอกท่วมไม่กี่ชั่วโมง
เดี๋ยวน้ำมันก็ลดลงแล้วแต่รอบนี้นี่สิ
โอ้โหมันท่วมข้ามวันเลยครับทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตะบนบ้านด่าน
ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายแล้วก็ผู้ที่รับผลกระทบ
เพื่อจะหาทางช่วยเหลือครับเขาทำยังไงล่ะ
เขาก็เร่งหาทางเปิดทางระบายน้ำแล้วก็ไปกำจัดพวกวัชพืชครับ
บรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในเบื้องต้นไปก่อนนี่ครับ

เขาบอกว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มอีก

คาดว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติครับ

ยังต้องเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ครับ ค่ะ